บนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งที่ นราธิวาสค่ะ คนคนนี้เขาก็ขับรถมากลางดึกครับ
แต่ว่ามาเจอบางสิ่งบางอย่างอยู่กลางถนนเป็นฝูงเลยไม่รู้ใครปล่อยมาค่ะ
โอ้โหมาเป็นฝูงยี่สิบ ยี่สิบตัวได้อะ เนี่ยค่ะแล้วแล้วมันกระชั้นชิดแล้วมันก็สีดำๆแบบนี้ค่ะครับ
เดินข้ามถนนนะคะคุณนันเจ้าของรถบอกว่าวันนั้นคนขับก็คือพี่ชายนะคะ
เกิดวันเสาร์ตรงถนนสายเอเชีย
ก็ ขากลับเนี่ยมันตีหนึ่งแล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะก็จะกลับนราธิวาสเจอควายทั้งฝูงค่ะเดินข้ามถนน โอ้โห
แบบมาแบบชิดเลยอะไม่รู้จะไปหลบตรงไหนเลย
แล้วมันมันใกล้ระยะมันใกล้มากก็เลยชนไปจังค่ะ
แล้วสภาพรถชนค่ะเป็นแบบนี้ค่ะก็ยุบเสียหายทั้งแถบนะคะ
แต่ควายที่ชนเนี่ยทางพี่ชายเขาบอกว่าควายไม่เป็นไรมันไม่ตาย
แต่มันวิ่งหนีเข้าทุ่งนาไปตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าฝูงนี้เนี่ยเป็นของใคร
ใครเป็นเจ้าของคุณนันบอกว่าเส้นนี้เนี่ยอุบัติเหตุแบบนี้มีบ่อยเลย
เมื่อไม่กี่วันก่อนพนักงานร้านสะดวกซื้อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ชนวัวจนเสียชีวิต
ก็อยากจะฝากชาวบ้านแถวนั้นดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีนะคะกลางค่ำกลางคืนเดินแบบนี้
นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ให้มาเกะกะป้วนเปี้ยนบนท้องถนนโดย
เพราะอย่างยิ่งมาเป็นฝูงในเวลากลางคืนแบบนี้นะคะ
เราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ